เลยต้องเสียใจจังซี่
ลืมสาห้อยกอดจากนี้
ขอโทษอีหลีน้องมี ผัวแล้ว โอ้ เพลงนี้ต้องถือว่าพี่เพียรร้องได้ดีมากนะ คะ เพลงนี้ใช่ ร้องได้ชัดเจนมีพลังกว่าเพลงแรกเยอะเลยทีเดียว เวียนหัว
หายใจลึกๆครับ สูดกักเอาไว้ให้ออกซิเจน เหรอฮะเป็นความดันหน้าเนี่ย เลือดจาง ไม่ค่ะเป็นโรคประจำตัวด้วยค่ะ ไม่ไม่เป็นเลือดจางค่ะ

เรามาดูกันเลยนะครับว่าคุณเพียน
จะได้ไปต่อจนถึงแปดหมื่นบาท
เพื่อบ้านอันเป็นที่รักหรือไม่นะครับ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณเพียรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท
คุณเพียรร้อง ได้ครับ
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้
ให้ล้าน

พี่เพียนตะโกนออกมาก่อนที่จะเป็นลม ดีใจไหม ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วจริงค่ะตอนนี้รับราคาสองหมื่น สองหมื่นบาท
น้องมีผัวแล้วนะครับดอกอ้อทุ่งทอง อ้าวยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
จากคนไม่เคยมีแม้กระทั่งเงินหมื่นนะคะ
มีเงินมากสุดในชีวิตเท่าไหร่พี่เพียร ห้าพัน ห้าพันค่ะ แป๊บเดียว
เก็บเล็กสมน้อยไว้จะไปหาหมอนี่แหละค่ะ จ้ะ พอได้เก็บได้ เดียวค่ะพอได้ห้าพันปุ๊บ
ไปเสียค่าหมอ สี่พันแปด ค่ะ ค่ะที่รักษา ค่าหมอหมด สี่พันแปด
อยู่กับเรากี่ชั่วโมงห้าพันเนี่ย สองชั่วโมงค่ะขึ้นรถไปชุมพรสองชั่วโมงค่ะ
เหลือสองร้อยค่ารถกลับ แต่วันนี้ เราแค่สองชั่วโมงนะฮะ
วันนี้ได้แล้วค่ะสองหมื่น สองหมื่นบาท แล้วก็มีสิทธิ์จะได้อีก
ตามเป้าที่พี่เพียรตั้งใจไว้แปดหมื่นเนาะ แต่ว่าต้องมากันคราวหน้านะครับคุณเพียร
ก็ยังมีเวลาให้คุณเพียรไปซ้อมให้มากกว่านี้นิดนึงนะครับก็มาติดตามคุณเพียรคนนี้นะครับ
มาเป็นกำลังใจให้เธอนะครับต้องการแค่แปดหมื่นเท่านั้นเอง
ดูสิว่าเธอจะทำสำเร็จไหมในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คราวต่อไปทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เกมต่อชีวิตค่ะคำว่าเลือดตาแทบกระเด็น ไม่ใช่คำเล่นๆค่ะ
ต้องลองไปดู ครับ และวันนี้พวกเราทุกคนนะครับ
ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บอกรักครั้งแรกไปบอกรักป้าที่ไหนคะ

ไหนลองกระซิบคำว่ารักแบบบนรถไฟวันนั้นหน่อย
ผ่านอะไรกันมาเยอะเลย

เปรียบเสมือนแม่อีกคน

แย่บอกได้คำเดียวว่าแย่
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ
หมดสิทธิ์เรียกร้อง รักเอื้ออาทรที่ไหน